กับผมคิงพีรวัตรอัธนาคครับพอดแคสต์ของเรานะครับ
จะร่วมพูดคุยกับบรรดาเหล่านักธุรกิจครับ
ถึงเส้นทางธุรกิจจากวันแรกจนกระทั่งประสบความสำเร็จ
และในวันนี้ครับธุรกิจที่เรากำลังจะพูดคุยกัน
เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับฟาร์มไข่ไก่ สุกรหรือว่าหมูนะครับ
และโรงงานอาหารสัตว์ครับ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยไม่ธรรมดาครับ
กลยุทธ์สำคัญก็คือลูกค้าคือพันธมิตรนั่นเอง
ทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเติบโตแบบมั่นคงจนถึงปัจจุบัน
เป็นยังไงครับน่าสนใจใช่ไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปพูดคุยกันนะครับกับผู้บริหารบริษัทฟาร์มจงเจริญจำกัด
คุณณัฐมนต์จงเจริญครับ สวัสดีครับคุณณัฐมนต์ครับ

คุณณัฐมนต์ครับช่วยอธิบายภาพรวมให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าฟาร์มจงเจริญเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ดูแลอยู่ในปัจจุบันครับ
บริษัทฟาร์มจงเจริญนี่ก็คือตั้งอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ
โดยหลักก็จะมี สาม ธุรกิจครับ
ธุรกิจที่หนึ่งก็คือโรงงานอาหารสัตว์
ซึ่งก็จะทำอาหารสำเร็จรูปของสุกรแล้วก็ไก่ไข่ประมาณปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น ตันถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันครับ
ส่วนธุรกิจที่สองก็คือธุรกิจฟาร์มสุกร ก็จะมีแม่พันธุ์ประมาณ แปดพัน ตัวครับ
ซึ่งก็จะผลิตสุกรขุนเนี่ยประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ตัวในระบบ
ส่วนธุรกิจที่สามก็จะเป็นธุรกิจฟาร์มไก่ไข่
ปัจจุบันก็มีไก่ยืนกรงอยู่ประมาณ สองล้านตัว
ไก่ไข่เนี่ยก็ทางฟาร์มก็จะใช้สายพันธุ์ที่เรียกว่าเป็นของไฮไลน์เป็นหลักก็มาจากต่างประเทศครับ
แต่ว่าเราก็ซื้อจากผู้ผลิตลูกไก่ในประเทศ
ส่วนทางด้านสุกรเนี่ยแม่พันธุ์เรานำเข้ามาจากทางประเทศเดนมาร์ก
แล้วเราก็มาขยายพันธุ์เพื่อใช้ต่อในการผลิตสุกรขุนที่ประเทศไทยต่อ ครับ
ก็มีการนำเข้ามาแล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์เรื่อยๆครับ
ก็มีการซื้อเข้ามาเพิ่มเป็นระยะระยะครับ
อยากให้คุณนัทมนต์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าอายุอานามของฟาร์มจงเจริญเนี่ยตอนนี้มีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับก็ธุรกิจบริษัทฟาร์มจงเจริญเนี่ยมันก็เริ่มต้นมาจากคุณพ่อคุณแม่ของผมเริ่มประมาณปีสองแปดครับ
ช่วงเริ่มต้นก็ ท่านก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับไก่เนื้อที่เป็นลักษณะไก่ประกัน
ไก่ประกันก็คือทางบริษัทใหญ่เนี่ยเขาก็จะส่งสายพันธุ์ก็คือลูกเจี๊ยบแล้วก็ส่งอาหาร
พอจบรุ่นขายไก่เนื้อเสร็จเขาก็คำนวณว่าขาดกำไรขาดทุนเท่าไหร่
สักพัก ก็พัฒนามาเป็นเลี้ยงก็คือไก่อิสระก็คือเราก็ซื้อลูกไก่เองซื้ออาหารเองขายเองครับ อืม
ประมาณปี สามสี่ สามห้า เราก็เริ่มที่จะมาทำธุรกิจสุกรก็คือทำ ครับ
หลังจากนั้นสัก สองสาม ปีก็เริ่มผลิตอาหารสัตว์เอง

เราก็เริ่มทำธุรกิจฟาร์มไก่ไข่

แล้วต่อมาก็คือมาจับธุรกิจเกษตรเนี่ย
จุดเปลี่ยนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
จากธุรกิจโชห่วยมาเป็นธุรกิจการเกษตรได้ยังไงครับ
พอดีพี่ชายคุณแม่เขาเคยเคยเลี้ยงไก่

หลังจากนั้นก็ได้ประสบการณ์
แล้วมันก็พัฒนาต่อยอดจนมาถึงทุกวันนี้ครับ

ลูกค้าหลักๆของเราคือใครครับ
โดยพื้นฐานของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ก็จะเป็นลูกค้าที่ค้าขายกันมานาน
อย่างสุกรมีชีวิตเนี่ยลูกค้าหลักๆเรา

เนื่องจากการขนส่งมันค่อนข้างสะดวก
จากที่ทำเลที่ตั้งฟาร์มนะครับ

อยู่ที่ทางปราจินบุรีทางนครปฐม

แหละครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ลูกค้าประจำ
ที่ค้าขายกันอย่างต่อเนื่อง
ก็มีการคุยถ้าถูกใจกัน

ฟาร์มเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะ

มีจุดเด่นหรือว่ามีกลยุทธ์อะไรครับ
ในการมัดใจลูกค้าให้เขาอยู่กับเรานานๆ

ราคาไม่ว่าจะราคาไข่ไก่หรือราคาสุกรเนี่ย
มันขึ้นลงค่อนข้างเร็ว

เราก็พยายามไม่ให้ลูกค้าเราเนี่ย
ราคามันกระโดดมากเกินไปในบางช่วง
อย่างเช่น แทนที่เราจะขึ้นราคาทีเดียว
เราอาจจะขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าปรับตัว

แล้วเราก็ค่อยๆปรับราคาขึ้นไป

ด้วยต้นทุนด้วยกับราคาขายมันไม่กระชากมากจนเกินไป

อย่างเช่นสุกรไม่ว่าจะเป็นคุณภาพซาก

ความสด ความหนาของเปลือก
และด้วยการที่เราทำ โรงงานอาหารสัตว์เอง

นี่ก็อาจจะเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งของทางบริษัท

แล้วเห็นว่าบางช่วงไปทำงานการเมืองด้วย
ก่อนจะกลับมาสานต่อธุรกิจของที่บ้าน

ด้วยการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำกันมาสองคน
โอกาสขยายธุรกิจเนี่ยมันก็จะเหนื่อยหน่อย

พอผมเรียนจบเนี่ยผมก็ตัดสินใจอยากจะกลับมาขยายธุรกิจ
เนื่องจากในธุรกิจนี้ผมก็มองเห็นว่ามันมีมีโอกาสเติบโต
อย่างเช่นทำโรงงานอาหารสัตว์เนี่ยก็ต้องมีการติดต่อต่างประเทศ
ค่อนข้างมากในการซื้อขายวัตถุดิบ
เนื่องจากถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบโรงงานอื่น
จากเขาสามารถซื้อจากแหล่งได้ทั่วโลก

ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
พอเรากลับมาเนี่ยเราก็มาปรับปรุง
เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในองค์กรให้มันมาตรฐานมากขึ้น
ซึ่งก็ทำให้ต้นทุนเราลดลงค่อนข้างเยอะ

ที่เราเอาเข้ามาจับเพื่อขยายธุรกิจของเราเนี่ยครับ

กลยุทธ์หลักก็คือเรามองว่าลูกค้าเนี่ยควรจะต้องเป็นพันธมิตร
ในเมื่อเราถนัดในการทำฟาร์ม
ในการผลิตสุกรในการผลิตไข่ไก่ในการผลิตอาหารสัตว์เนี่ย
เราก็ไปจับมือกับผู้ค้าส่งที่เขามีตลาดค้าปลีกอยู่แล้ว
ด้วยการทำให้ผู้ค้าส่งเนี่ยเขาแข็งแรง
เราก็มองว่าถ้าเขาโตเราก็สามารถผลิตของป้อนให้เขาได้มากขึ้น
มันก็เป็น win-win แล้วก็ก็ได้เติบโตไปด้วยกัน
ธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ดีของของบริษัท
โปรเจกต์หลายๆอย่างที่เราอยากจะทำใหม่
ทางธนาคารกรุงเทพก็ให้ความสนับสนุนมาตลอด
รวมถึงหลายๆครั้งก็หาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำมาให้เราด้วย
ตอนเราเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นช่วงไข้หวัดนกไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดเนี่ย
ก็ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงเทพด้วยที่เห็นเราเป็นลูกค้าของธนาคารคนหนึ่ง
รวมถึงก็มีการพัฒนาผู้บริหารในหลาย ๆ ครั้ง
ก็เชิญไปสัมมนาไม่ว่าจะเรื่องภาษีไม่ว่าจะเรื่องการวางแผนมรดก
การวางแผนธุรกิจครอบครัว ก็มีการเชิญไปสัมมนาเรื่องพวกนี้หลายครั้งครับ
คุณนัทมนต์ครับพอธุรกิจของเราเริ่มขยายขึ้นโตขึ้น
แน่นอนว่าต้องเจออุปสรรคที่ผ่านมาเจออะไรบ้างครับ
ช่วงหลังๆนี่ก็จะเจอหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องบุคลากร
พอเราจะโตเนี่ยเรื่องบุคลากรจะค่อนข้างหายาก
เพราะว่าด้วยด้วยธุรกิจที่มันเติบโตเนี่ยทุกคนก็ต้องการคนเก่งๆมาช่วยงาน
เราก็ต้องพยายามปรับปรุงองค์กรให้น่าสนใจ
สำหรับคนที่จะมาร่วมงานเพื่อที่จะทำให้บริษัทเติบโตต่อไป
ด้วยการที่เราเป็นบริษัทที่ผลิตแหล่งอาหารเนี่ย
เรื่องความปลอดภัยทางด้านอาหารเนี่ยถูกยกระดับมากขึ้นเยอะ
เราก็ต้องมีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นการจัดการในฟาร์ม
การจัดการในโรงงานอาหารสัตว์ การใช้ยาปฏิชีวนะ
หรือการหาตัวทดแทนการใช้ยาปฏิชีวนะเข้ามา
เพื่อให้ต้นทุนไม่สูงจนเกินไป
แล้วก็มีความปลอดภัยทางด้านอาหารในระดับที่ผ่านมาตรฐาน
เรื่องที่สามที่ผมมองในธุรกิจ
ครับด้วยการที่ฟาร์มเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับชุมชนในระดับหนึ่ง

เราก็ต้องปรับปรุงโรงเรือนเลี้ยงสัตว์
ถ้าหากว่าขออนุญาตเจาะลงไปในอุปสรรคที่เราพบเจอนะครับ

อย่างเรื่องเกี่ยวกับบุคลากรที่หายากขึ้น
เราเราปรับตัวเอาชนะอุปสรรคนั้นยังไงอะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็ปรับองค์กรให้มีความชัดเจน
บริษัทอื่นในธุรกิจเดียวกัน
คือ สมัยก่อนคุณพ่อเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลายปีเราก็แจกโบนัสอยากแจกเท่าไหร่เราก็แจกแล้วแต่เราครับ
ผมก็บอกว่าต่อไปเนี่ยมันไม่ได้ละเราต้องมีการสื่อสารกับคนทำงานให้ชัดเจน
ว่าเราทำอะไรได้อะไรบริษัทเติบโตคนที่ อยู่ในองค์กรเดียวกันก็น่าจะได้รับการตอบแทนที่สมเหตุสมผล
คืออะไรอะไรที่ทำยากขึ้นเนี่ยต้นทุนมันขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับ
เราก็จะต้องหาจุดที่มันสมดุลระหว่างการจัดการที่เหมาะสมกับต้นทุนที่มันเหมาะสมในการทำให้อาหารเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากที่สุด
แล้วก็มีการว่าจ้างบุคคลในชุมชนเข้ามาทำงานในฟาร์มมากขึ้น แล้วก็มีการสร้างความเข้าใจ แล้วก็สื่อสารมีช่องทางสื่อสารในแง่ว่าถ้ามีการเดือดร้อน หรือ ต้องการความช่วยเหลืออะไรทางฟาร์มก็อยากอยากอยู่กับชุมชน แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ
ธุรกิจโตมานี่หลายเท่าเลยนะครับ ถ้านับตั้งแต่วันแรกเมื่อปี ห้าสี่ ที่คุณณัฐมนต์เริ่มเข้ามาช่วยดูแลเนี่ยนะฮะ เรามองเป้าหมายต่อไปของฟาร์มจงเจริญยังไงฮะ ครับ
ก็ทางด้านฟาร์มเนี่ยเราก็คิดว่าเรามาในจุดที่เริ่มอยู่ตัว ตอนนี้ก็มองธุรกิจที่ต่อยอดขึ้นไป
ปีหน้าก็มีแผนที่อยากจะทำพวกโรงแปรรูปครับอาจจะเป็นไก่หรืออาจจะเป็นเนื้อสุกรครับ
ก็เลยเตรียมที่จะเข้าสู่ตลาดแปรรูปใช่ไหมครับ ตอนนี้แผนเป็นยังไงบ้างล่ะครับ คืบหน้าถึงไหนแล้วครับ
ก็เริ่มเตรียมที่ไว้แล้วก็เริ่มออกแบบโรงงานอยู่ครับกำลังดำเนินการอยู่
คิดว่าปลายปีนี้หรือปีหน้าน่าจะได้เริ่มโรงงานผลิตครับ
ก็คือคุณพ่อผมเขาก็จะสอนอยู่ตลอดครับว่าเราทำอะไรเราต้องโฟกัสในสิ่งที่เราถนัด ในสิ่งที่เราได้เปรียบ
ในแง่ของผมเนี่ยที่ธุรกิจเติบโตมาได้เพราะว่าเราค่อนข้างโฟกัสในการควบคุมต้นทุน
สองก็จะเป็นพวกเรื่องผลผลิต ถ้าเราทำผลผลิตได้ดีเนี่ยเราก็ต้นทุนเราก็จะต่ำกว่าคนอื่น
คิดว่าที่ผ่านมาเราก็โฟกัสเรื่องควบคุมต้นทุนแล้วก็ควบคุมคุณภาพโฟกัสเรื่องพัฒนาให้พันธมิตรที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยเติบโต
ทุกคนครับ นับว่าเป็นไอเดียและวิธีการทำธุรกิจที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับฟาร์มจงเจริญ
ธุรกิจครอบครัวเนี่ยสตาร์ทจากร้านโชห่วยในยุคคุณพ่อคุณแม่ และขยับขยายมาสู่ธุรกิจฟาร์มไข่ไก่ หมู และโรงงานอาหารสัตว์
เพราะมองเห็นโอกาสครับ ครอบครัวของคุณพ่อเนี่ยมีความรู้ด้านนี้ ก็เลยมองว่าเอ๊ะ
ถ้าจะมีธุรกิจใหม่ๆดูเนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้าง สุดท้ายมาจับธุรกิจทำฟาร์มเลยครับ
และเป็นที่มาของฟาร์มจงเจริญ ชื่อก็เป็นมงคลด้วยนะครับ
และส่งต่อมายังรุ่นลูกครับ อย่างคุณณัฐมนที่เข้ามาบริหาร
และสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมี keyword ที่สำคัญก็คือ
ลูกค้าคือพันธมิตร นี่คือหัวใจของธุรกิจหลักเลยครับ
ดังนั้นไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคใดๆ ในแง่ของราคาต้นทุนที่สูงขึ้น
โดยที่ยังคงคุณภาพดีเอาไว้ครับและในเวลาที่เจอปัญหา
เช่น คนในชุมชนรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเค เพราะว่ามีฟาร์มอยู่ตรงนั้น

นั่นคือการปรับตัวทำให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคมาได้

ขยับขยายสู่ธุรกิจฟาร์มไข่ไก่
หมูและโรงงานอาหารสัตว์ขนาดใหญ่ได้เพราะอะไร
จากนี้ไปทุกคนจับตาดูให้ดีนะครับ
การเดินทางของฟาร์มจงเจริญในบทบาทใหม่

สนุกและน่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน

วันนี้ขอขอบคุณคุณณัฐมนต์จงเจริญครับ
ผู้บริหารฟาร์มจงเจริญเป็นอย่างมากนะครับ